เรื่องที่เขาว่ากันว่าห้ามพูดห้ามคุยกันในวงเล่าคือ
เรื่องทวงตังค์ครับ ตำรวจตามจับคนขับรถแท็กซี่ครับ
แทงเพื่อนชาวลาวในวงเล่าเลยนะครับเหตุเกิดที่บางบอน
คือเมาด้วยเมาแล้วทวงตังค์กันนะครับทวงตังค์จากผู้ตายแล้วไม่ได้
มีดแทงเลย นะครับตำรวจจับกลุ่มนายสายันมงคลสุภา
อายุสี่สิบเจ็ดปี พี่เขาเป็นคนขับรถแท็กซี่นะ
ก่อเหตุใช้มีดแทงเพื่อนคือนายแพรวพันธ์พุทธจักร
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวลาวนะครับเสียชีวิต

เขตบางบอนกรุงเทพมหานคร
หลังก่อเหตุก็ขับรถแท็กซี่หนีกลับบ้านที่มุก

ฝ่ายสืบสวนสนบางขุนเทียนก็ประสานตำรวจสภ.ผึ่งแดด
นะครับให้สกัดจับแล้วนำตัวกลับมาดำเนินคดีแบบนี้
เหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับ
โดยพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า

กระทั่งต่างคนต่างเมามีปากเสียงจับใจความได้ว่า

แต่ผู้ตายบอก เราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว

จังหวะที่ผู้ตายเนี่ยนะครับคุณผู้ชม

โผล่เข้าจะต่อยนายสายันแต่ถูกนายสายันน่ะ
ฟาดด้วยขวดเหล้าก่อนนะครับ

เลือดอาบแล้วก็เกิดการชุนละมุนกัน
ผู้ชายคนนี้ฮะตีแล้วนี่นี่ล้มแล้วล้มแล้วเนี่ย

ผู้ชายคนที่นุ่งสโหลงแล้วก็ไม่ได้สวมเสื้อถือไม้อะไรสักอย่าง
วิ่งเข้าไปฟาดนะครับฟาดที่ตัวที่ตัวที่ตัวผู้ตายนะครับ
ที่ต่อยกับนายสายันเนี่ยจนผู้ตายเนี่ยล้มลง
นายสายันก็ยังเอา สกูตเตอร์ของเด็กเล่นนะนะฟาดใส่อีก
จนมีผู้หญิงกับวินจักรยานยนต์รับจ้างเข้ามาห้าม
เอาอาวุธมีดอะพี่ พี่เอามาจากไหน

คือง่ายสนิทสนมกับผู้ตายอยู่แล้ว
แค่มีปัญหาเรื่องเรื่องเงินเนอะ
นายเสน่ห์มงคลสุภา
คนนี้เป็นญาติผู้พี่ของผู้ต้องหานะคุณผู้ชมนะ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเข้านอนไปแล้วล่ะ
มารู้อีกทีก็น้องทะเลาะกับเพื่อนแล้ว

เขาก็เข้าไปห้ามก็ยังถูกผู้ตายถีบจนล้มเลย
น้องก็เลยมาช่วยแต่ไม่เห็นว่าน้องแทงไปตอนไหน

ส่วนที่ขับรถไปถึงมุกดาหารเพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะไปลาครอบครัว
เพราะว่ารู้แล้วว่าทำผิดไปแล้วฆ่าเขาตาย
ส่วนสาเหตุก็น่าจะเมาแหละเมาแล้วทวงเงินกันครับคุณผู้ชมครับจาก